ดาราศิลปินนักร้องนักแสดง

ฉบับพิเศษวันแรกในวันนี้ด้วยนะครับ
ต่างที่จะหามาเก็บไว้

หลายคนนะครับก็พร้อมใจกัน

หลายคนนะครับคุณอ้ำพัชราภา

พลอยเชอร์มานศรีริต้า

สาวิกามิวนิษฐาหมากปริน
เป้อารักษ์บี้ทศภาค

ที่ร่วมใจกันแชร์ข้อความ

ฉบับพิเศษน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

ในโครงการไทยรัฐร่วมประสบกรณิกรไทย

หนังสือพิมพ์ให้เห็นภาพ

วีดีโอเส้นทางขบวนพระบรมราช
อิสริยยศหกริ้วขบวน
และกราฟิก สามร้อยหกสิบ องศา

วิจิตรการตาของหน้าปกทุกฉบับ

ฉบับแรกตั้งแต่เมื่อเช้าวันนี้

ก็คือฉบับเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม